ลงไปที่ใต้หน่อยนะคะนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ไปคลอกชายพิการจนกระทั่งเสียชีวิต
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าญาติญาติเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เชื่อสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ว่า ผู้ชายคนนี้คือไปนอนอยู่ตรงนั้นแล้วเสียชีวิต
คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ ทีนี้ตำรวจภูธรนพิตำเนี่ย ครับ
ก็เลยไปตรวจสอบนะคะไปพบร่างของผู้ชายคนนี้
ชื่อว่าคุณวัญชัยคงเจาะอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
สภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยคือเปลือยกายถูกไฟคลอกนะคะ
ผิวหนังไหม้เกลี่ยมจนกระทั่งโทษนะคะร่างกายเนี่ยหงิกงอเลย
ระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ
นี่บ้านเล็กที่ที่เกิดเนี่ยนะคะเกิดไฟไหม้เนี่ย
ก็คือบ้านเลขที่ สี่สิบหก ตำบลกระหรอ อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพภายในบ้านคุณผู้ชม
ไปพบว่าที่นอนมีร่องรอยไฟไหม้เกือบทั้งหมด
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ
ไปหาสาเหตุการตายแล้วก็สาเหตุของเพลิงไหม้นี่ค่ะว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตค่ะได้ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่บ้านที่ถูกไฟไหม้นะคะ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยค่ะคุณผู้ชมที่คาดว่าน่าจะเป็นหลานชายของผู้เสียชีวิต
วัยสี่สิบปีที่พักอยู่ที่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละค่ะไปสอบปากคำที่โรงพักนพิตำนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรงนี้นะคะครับไปดูไปเจอว่า
เจ้าหน้าที่นำเชือกฟางสีแดงมากั้นบริเวณโดยรอบบ้าน
พร้อมกับติดป้ายเลยนะคะบอกว่าห้ามเข้าห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้าไปบริเวณบ้าน เรามีโอกาสไปเจอกับพี่สาวของผู้ตาย
คุณสุภานีคงเจาะอายุห้าสิบสี่ปีนะคะให้การบอกว่าน้องชายเนี่ย
ก็คือคุณวัญชัยเป็นคนพิการ แขนขาลีบ มาตั้งแต่กำเนิดเลย
เดินไปไหนไม่ค่อยได้ไม่สะดวกแล้วก็มีบัตรคนพิการด้วย
น้องชายพักอาศัยอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งห่างจากบ้านของเธอไป
สักประมาณยี่สิบเมตรกับหลานชายวัยสี่สิบปีนะคะ
ก็คือคนที่ถูกต้องสงสัยนี่แหละค่ะ หลานชายคนนี้มีอาการสติไม่สมประกอบนะคะ
เขาพักกันอยู่สองคนเช้าตรู่ที่ผ่านมาเธอออกไปกรีดยางพารา
พร้อมกับวางเงินสิบบาทไว้บนโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านของเธอ
เพื่อให้น้องชายเนี่ยนำไปซื้อกาแฟในตอนเช้าซึ่งเธอจะวางแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ
วันละสิบบาท จากนั้นเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะเธอกลับมาที่บ้าน
ก็เห็นแต่เหรียญสิบที่วางอยู่ไว้ที่เดิมเนี่ยตรงเนี้ยค่ะก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมอะ
น้องชายไม่เอาเงินสิบบาทไปซื้อกาแฟเหมือนทุกวันที่ผ่านมา
ก็เลยเดินไปดูที่บ้าน บ้านที่น้องชายอยู่เนี่ยนะคะ
ไปพบร่างของน้องชายเนี่ย ไม่เกรียมแล้วอยู่ใต้ต้นมังคุดนะคะ
เข้าไปดูในบ้านปรากฏว่าพบซากเบาะที่ถูกไฟไหม้
ส่วนหลานชายก็ยังอยู่ในบ้าน แต่ไปสอบถามหลานชาย
ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าคุณวัญชัยเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ
ไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยอยู่ที่ไหนคุณสุภานีบอกว่า
น้องชายเนี่ยไม่สามารถเดินเหินไปไหนไกลได้นอกจากที่บ้านของตัวเอง
แล้วก็ไปไกลเนี่ยได้มากสุดก็สักประมาณห้าร้อยเมตรไปซื้อกาแฟที่ร้านค้า
หน้าปากซอยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่พบปะสังสรรค์กับใครนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นคนพิการไงเธอเองก็เลยไม่ทราบว่า
เอาจริงนะสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้
เกิดไฟไหม้ได้ยังไงไหม้บริเวณที่นอนของน้องชายของเธอเนี่ย
ฟังเสียงคุณสุภานีหน่อยนะคะ
เรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรหรือสาเหตุจากผู้ตายชอบสูบบุหรี่
แล้วก็ลืมบุหรี่ทิ้งไว้จนอาจจะทำให้ไฟไหม้ที่นอนของตัวเองนะคะ
ลักษณะบุหรี่เป็นใบจากอะค่ะก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนสาเหตุการฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ต้องตรวจสอบต่อนะคะ
โดยเฉพาะกรณีหลานชายของผู้ตายวัยสี่สิบปีที่สติไม่สมประกอบ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติม